ทุกผู้ชมครับตอนนี้เราก็รอการเปิดประเทศอย่างปลอดภัยกัน
อย่างที่จันทบุรีนะครับมีตลาดเทศบาลของจังหวัดจันทบุรี
ใช้วิธีการตรวจคัดกรองโควิด โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าก่อนจะเข้ามาขายของในตลาด ค่ะ
เห็นบัตรนี้ไหมฮะเขาจะเป็นบัตรคล้องคอให้เลย
ป้ายนี้คือผ่านการฉีดวัคซีนแล้วตรวจโควิดเรียบร้อย
ไม่มีโควิดเข้ามาขายของได้ลูกค้ามาแล้วสบายใจแน่นอน
ใช่จะได้สบายใจไปเดินตลาดไปซื้อของกันได้นะ
ถูกต้องค่ะคือเราต้องปรับตัวนะใช่ไหม
เราต้องพยายามหาวิธีที่จะทำให้เราสามารถไปใช้ชีวิตกันได้อย่างปลอดภัย
นี่ครับทุกผู้ชมครับเทศบาลเมืองจันทบุรีเนี่ยออกมาตรการแบบนี้นะครับ
กรองตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าให้กับพ่อค้าแม่ค้าและก็ลูกจ้างในตลาด
ในเทศบาลเมืองจันทบุรีมีตลาดอยู่ทั้งหมดห้าแห่งด้วยกัน
ทำแบบนี้หมดเลยนะฮะทำแบบนี้หมดเลยนะครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
จะได้มาซื้อของกันพ่อค้าแม่ค้าเองก็จะได้สบายใจด้วย
ขายของอย่างปลอดภัยแล้วจะได้มีรายได้ด้วย
ไม่งั้นหยุดขายของนี่ยุ่งนะฮะเว้นระยะห่างมีเจลแอลกอฮอลตามจุดต่างๆนะครับ
เดี๋ยวฟังพ่อค้าที่ตลาดสวนมะม่วงหน่อยนะฮะ
หนึ่งในห้าตลาดของเทศบาลเมืองจันทบุรี ก็ ก็ดีนะครับ
ทั้งห้าตลาดของเทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับ
มีพ่อค้าแม่ค้ามีลูกจ้างอยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย คน
เขาตรวจคัดกรองกันนะฮะก่อนที่จะเข้ามาขายของในตลาดเนี่ย
ปรากฏว่าการคัดกรองเชิงรุกในสัปดาห์นี้ พบผู้ติดเชื้อโควิดไปสิบคนนะฮะ
จากการคัดกรอง หนึ่งพันเก้าร้อย คนก็แน่นอนว่าก็พาไปรักษาใช่ไหมฮะ
แต่นี่ก็เป็นมาตรการที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสบายใจได้ว่าเออเข้ามาซื้อของที่ตลาด
หรือเข้ามาขายของที่ตลาดเนี่ยปลอดภัยแน่นอน
คือไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่มีวิธีการนี้ มันก็จะเป็นคลัสเตอร์ไปเรื่อยๆ
ไหมฮะว่าคนนี้เข้าไปขายของไปปนกับคนนั้นพอตรวจพบก็ต้อง ไปไล่ตรวจสอบบุคคลที่ไปเกี่ยวข้องอะไรพวกนี้อีกใช่ไหมฮะ
ก็จะได้ชัดเจนปลอดภัยไปเดินซื้อของในตลาดกันได้เนาะถ้าเกิดมีป้ายแบบนี้บอก